คะท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็มีการช่วยเหลือในหลากหลายรูปแบบนะคะ
ส่วนหนึ่งนะคะก็เราก็จะได้เห็นคนบันเทิงค่ะ

อย่างเช่นนางเอกคนนี้นะคะคุณปูปรายาค่ะ
ล่าสุดนะคะเธอก็ได้แคปข้อความจากเพจของไทยรัฐนี่แหละค่ะ
นะคะแล้วเธอก็เขียนบอกข้อความบอกว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็บอกว่า
เศร้ามากมันไม่ควรจะเป็นขนาดนี้
สงสารคนมากประชาชนต้องการความช่วยเหลืออย่างมากค่ะ

นักร้องสาวคุณมุกวงโอลีฟค่ะก็ได้รีทวิตโพสต์ของชาวเน็ต
ทวิตข้อความนี้ของคุณปูอีกทีนะคะ

เพิ่งเศร้าเหรอคะสองปีหายไปไหนเอ่ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับมุกนะคะแล้วก็วิจารณ์กันตรงนี่แหละ
ก็บอกว่าปูไปอยู่ไหนมาเพิ่งตื่นหรืออยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่า
ซึ่งมีบางคอมเมนต์มองว่าการที่จะออกมาพูดหรือไม่พูดนั้นก็เป็นสิทธิ์ของปูนั่นเองค่ะ
ส่วนไอจีของคุณปูปายานะคะก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าโดนทัวร์ลงเช่นเดียวกันค่ะ
ใต้ภาพที่ปูโพสต์ล่าสุดนะคะเป็นภาพสวยทั่วไปของเธอนี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนก็ไปแสงความคิดเห็นมากมายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็อยากให้ดาราสาวใช้ชื่อเสียงของเธอเนี่ยค่ะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้สังคม
คุณผู้ชมค่ะขยับมาที่รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกันนะคะ
หลายคนคงได้ดูรายการรายการหนึ่งเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เนาะ อาการพี่มดดำ
ใช่ก็ไปออกนะคะซึ่งสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะ
ก็ฟาดฝีปากกันค่ะผ่านโซเชียลพอสมควรกรุบกริบ
ทางพี่น็อตเนี่ยก็ได้รีโพสต์นะที่พูดถึงกรณีที่ไม่ปล่อยให้เอกชนเนี่ยซื้อวัคซีนเอง
ทางพี่เพชรเองก็ได้มาคอมเมนต์แย้งบอกเลยว่า
พร้อมชี้แจงข้อมูลยาวเหยียดแล้วก็ตบท้ายว่า

เออก็เป็นข้อความที่เขาพูดกันนะคะ
นำมาซึ่งการโต้ตอบกันอย่างถึงพริกถึงขิง

มึงมึงกูกูตามภาษาเพื่อนสนิทค่ะ
ชาวเน็ตเห็นก็ตกใจ
พากันเข้าใจไปว่าทั้งคู่ทะเลาะกันหรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ได้สอบถามไปยังพี่เพชรนะ
เจ้าตัวเนี่ยขอแบบโอ้พี่ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันนะ
เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย
แต่ก็ยืนยันนะว่าพี่เนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันแน่นอน

เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเพียงแค่ตัวอักษรเท่านั้น
อักษรมันไม่สามารถที่จะแบบสื่ออารมณ์ได้
ไม่รู้อารมณ์คนพูดนั่นเองนะคะ

สองหนุ่มเขาก็ควงกันไปออกรายการพี่มดดำนั่นแหละ

พูดเหมือนกับที่บอกกับพี่แจ๊กกะรีนนั่นแหละค่ะ

คู่กับพี่น็อตบอกเลิกคบไม่ได้จริงนะคะ

ความเห็นมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะคิดไม่เหมือนกันหรือว่าอืม
มันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิดของใครได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือต้องเคารพสิทธิความคิดของคนอื่นด้วยนะคะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันได้แหละเห็นต่างกันได้แต่เราก็ยังไม่ทิ้งความเป็นเพื่อนไป
ทุกคนหวังดีกับประเทศเราทั้งนั้นแหละอยากให้ประเทศเราเจริญนะคะ